เดี๋ยวนอนไป นอนไปในโรงใช่ไหมคือดิฉันดูคลิปนี้คุณผู้ชม
คนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้ใช้มือขี่ดี
แล้วนอนมาอีท่าไหนโอ้ดิฉันดูแล้วก็ขมวดคิ้ว
ไปดู ไปดูค่ะดูเลย นอนคว่ำ
ไม่ดีจริงทำไม่ได้นะครับพี่น้อง ดูมันครับ ไปแล้วครับกระบะเนี่ยครับครับวิ่งเท่าไหร่ครับเนี่ยวิ่งร้อยยี่เลยนะครับพี่น้อง ยืนหนึ่งในรุ่นเลยครับ มากมากมาเก็ตเข้าเส้นชัยแล้วเลย โอ้ ยคุณสืบ สกุลโอ้ นอนหงายซะด้วยคือคุณแค่
บางคนมันนอนคว่ำแล้วก็แบบเอาขาชี้ไปข้างหลังเลยไง
แต่เนี่ยหงายเลยเนี่ยระวังจะหงายนะเนี่ย
ไม่แต่ดูเขาชิลมากเกินไปอะค่ะ
หลายคนบอกว่าเอ้ยระวังนะ
แล้วใช่มีคนไปแสดงความคิดเห็นด้วยบอกว่า
ท่าแบบนี้ผมลองมาแล้วแผลผมเพิ่งหาย

สุดท้ายผมเย็บไปสิบเจ็ดเข็มเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุไงคุณ
มีพี่เขาฝากบอกมาบอกว่าระวังเดี๋ยวเจอกัน

ระวังนะอันตรายนะคุณผู้ชมนะเอามาเตือนกัน

ถ้าคนอื่นประมาทแม้เราไม่ประมาทก็ตาม
ต้องดูคลิปนี้แล้วก็เครียดจังเลยมีอะไรที่ทำ